หลังจากที่รัฐบาลจะให้เงินช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ
ก็มีเสียงสะท้อนจากผู้มีรายได้น้อยส่วนใหญ่
มองว่าข้อกำหนดการใช้เงินไม่ตรงกับความเป็นจริง
กระทรวงการคลังก็กำลังพิจารณา
ปรับหลักเกณฑ์การให้วงเงินช่วยเหลือ
เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
จินตนานาจารย์แม่บ้านบริษัทเอกชน
ตรวจสอบสิทธิ์ผู้มีรายได้น้อยผ่านเว็บไซต์
หลังลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
เพราะหวังว่าจะได้รับเงินมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ทุกวันเธอเดินทางมาทำงานโดยรถโดยสารประจำทาง
จากลาดพร้าว สี่สิบสอง ไปย่านหมอชิด
ในหนึ่งเดือนเธอมีค่าใช้จ่ายประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท
แต่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
รัฐบาลจะให้เงินช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการผู้มีรายได้น้อย
รวมมูลค่า สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน
โดยกำหนดประเภทการใช้จ่ายไว้ที่ค่าไฟฟ้า สองร้อย บาท
ค่าน้ำปลาปลา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ค่ารถโดยสารรถเมย์ขอสมกหกร้อยบาท

แต่จินตนามองว่าวงเงินช่วยเหลือตามสิทธิสวัสดิการที่กำหนด
ไม่ตรงกับความต้องการในชีวิตประจำวัน
ถ้าจะเจอชีวิตประจำวันก็ไปทำงานก็รถเมล์อะค่ะ
รถไฟฟ้ารถอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่แล้ว

อันนี้ก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลนะคะว่าถ้าจะปรับให้จริงอะค่ะ
ให้ให้ดูด้วยว่าชีวิตประจำวันที่สอดคล้องจริงแล้ว มันยังไงอะค่ะ
ส่วนที่เขาเขาจ่ายมาให้จริงแต่เราไม่ได้ใช้
อย่างส่วนค่ารถทัวร์ค่ารถไฟฟ้า
ขอให้แบบเออเอามาทบกับค่าน้ำค่าไฟด้วยได้ไหม
เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ
เพราะต้องการเงินมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัว
แต่เขากังวลว่าเงินดังกล่าวไม่สามารถใช้จ่ายได้ตามความจำเป็น
เพราะวงเงินที่ได้รับผ่านบัตรสมาร์ทการ์ด
กำหนดการใช้จ่ายแต่ละประเภทอย่างชัดเจน
แต่ถ้าผมได้เป็นเงินสดอย่างนี้
หรือว่าเขาโอนมาให้ทางบัญชีเงินสด
ผมก็สามารถเอาไปใช้จ่ายค่ากับข้าว
ค่าไฟ ค่า นมลูกอะไรพวกนี้แหละครับ

อืมเพราะเห็นพี่เล่าให้ฟังว่าอย่างค่าน้ำเอง
นี่คือเราก็ไม่ได้ใช้น้ำประปา ครับ

ข้อกังวลที่เกิดขึ้นทำให้กระทรวงการคลังค่าน้ำ
เตรียมพิจารณาปรับหลักเกณฑ์การใช้เงินให้เหมาะสม
ตามความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่

ให้ผู้มีรายได้น้อยในกรุงเทพและห้าจังหวัดโดยรอบ
ส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดจะมีการปรับหลักเกณฑ์เพิ่มเติม
ตามความต้องการพื้นฐานอีกครั้งเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกัน อย่างคนกรุงเทพก็ไม่ได้รถไฟ ไม่เป็นไรเขาเลยบขสด้วยเขาก็เลยบขสกรุงเทพก็ไม่ได้บขสไม่เป็นไรมั้ง
ไม่ต้องพูดเราเราดูว่าความจำเป็นมากกว่าเขาไม่ได้ใช้อะไรตรงนี้เขาต้องการใช้อะไรก็ให้ส่วนที่เขาใช้ที่ตอนนี้กันเองมันจะเป็นปัญหารถเมล์อย่างเดียว ปลัดกระทรวงการคลังคาดการณ์ว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติมาตรการนี้
และเริ่มแจกบัตรได้ตั้งแต่เดือนกันยายน
เพื่อเปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง